ยังอยู่ที่ขโมยขโจรเมื่อกี้นี่ขโมยร้านทองใช่ไหม ใช่ครับ
คราวนี้ค่ะเข้าไปที่โบสถ์ที่วัดเจดีแดงที่อายุทยานะคะ
แล้วคนร้ายเขาไปขโมยเงินจากต้นผ้าป่าที่ชาวบ้านตั้งใจทำบุญ
เพื่อที่จะบริจาคเงินเพื่อไปทำเหล็กดัดประตูหน้าต่างสาราการประเรียนนะคุณ ค่ะ
จริงธรรมดาเขาเอาเงินมาเสียบนะ
คราวนี้เอาเงินออก เอาเงินออก นี่แหละกล้องวงจรปิดภายในโบสถ์วัดเจดีแดงที่อำเภอพระนครศรีอยุธยา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะจับภาพเห็นชัดๆเลย
ใส่กระเป๋าแล้วครั้งหนึ่งไม่พอขออีกสักล็อตหนึ่ง
นี่แหละ นี่จะริดกิ่งทั้งหมดต้นเลยเหรอ?
ผู้ชายคนนี้อย่างที่คุณเห็นเลยผอมสูงอายุสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
สวมเสื้อยืดมีปกสีขาวนะคะกางเกงขายาวสีดำแล้วก็รองเท้าผ้าใบสีน้ำเงิน
เดินเข้ามาในโบสถ์หยิบแบงค์ที่ต้นผ้าป่า
เป็นแบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยใส่กระเป๋ากางเกงได้เงินรวมไปประมาณสักห้าร้อยกว่าบาท
จากนั้นก็หนีออกไปทางประตูโบสถ์ด้านหลังค่ะ
เรื่องนี้พระมหาเสถียรถาวรธรรมโมเจ้าอาวาสวัดเจดีแดงก็บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะ
คนร้ายเข้ามาช่วงนั้นพระกำลังฉันเพลอยู่ก็ เลยไม่มีใครอยู่ในโบสถ์อ๋อครับ
แล้วก็หลังจากที่พระลูกวัดที่อยู่ประจำโบสถ์กลับเข้ามาก็เอ๊ะทำไมเงินที่ต้นผ้าป่าเนี่ยหายไป
ก็เลยลองเปิดกล้องวงจรปิดก็เห็นภาพนี้เลยค่ะ
ทำให้ทราบว่าคนร้ายถือโอกาสช่วงที่ไม่มีคนเข้ามาขโมยเงินจากต้นผ้าป่า
ซึ่งก็เป็นเงินที่ชาวบ้านเขาร่วมกันทำบุญจะไปสร้างเหล็กดัดหน้าต่างประตูสาราการประเรียน
เบื้องต้นก็คาดว่าดูแล้วเนี่ยคงไม่ใช่คนร้ายในพื้นที่เพราะว่าไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน
พอแล้วพี่พอแล้วเนี่ยพอแล้วไม่พอนะไม่พอ
แน่นอนก็ต้องมีการแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สถานีตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยานะคะ นะครับ
พระท่านเขียนป้ายไว้ร่วมกันทำบุญ